นักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ สิบสอง สิบ สิบสอง
ฉะนั้นเหลือเวลาอีกสี่วันป่ะ

ใจเต้นแรงมาก นี่คุณ

แต่ดิฉันจะมาเตือนภัยคุณสองคนและคุณผู้ชม

ปลอมเกลื่อนและระบาด
แล้วทำแบบชนิดที่เหมือนจริงๆคนขายลอตเตอรี่เป็นแม่ค้ายัง

ที่สำคัญไปซื้อมาจากคนที่อ้างตัวว่า
ได้โคต้ามาจากกองสลาก

ขายให้ลูกค้าไปแล้วด้วย คุณ ค่ะ

นามสมมุติคุณบี คุณบีบอก
เธอเนี่ยเป็นแม่ค้านะคะเร่ขายสลาก

ลอตเตอรี่ทั้งหมดมานะคะ
คือสี่เล่มคุณผู้ชม ฟังนะสี่เล่ม ค่ะ อ้อ
เล่มจะมีหนึ่งร้อยใบ

ทีนี้พี่สาวเธออยู่ที่กรุงเทพ
แล้วพี่เนี่ยปกติก็ขายลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ก็เลยส่งสามเล่มซึ่งมีจำนวน
พี่สาวที่กรุงเทพ ปรากฏว่าเธอก็ไม่รู้
เธอก็ขายไปปกติมีขายออกไปแล้ว อืม

บอกเลยเฮ้ยบีบี

เพราะพี่เชี่ยวชาญจับลอตเตอรี่มาตลอด
แล้วขายลอตเตอรี่มาตลอด

ตกใจค่ะเพราะว่าขายให้กับลูกค้าไปแล้ว

ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น

เท่ากับอยู่กับเธออีกเก้าสิบเจ็ดใบ

แล้วพี่บีไปเอาลอตเตอรี่นี้มาจากไหนนี่

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเขาได้โคต้าสลากมาจากกองสลาก
เหลือทั้งหมดสี่เล่มก็เท่ากับว่าเล่มละหนึ่งร้อยใบมีสี่ร้อยใบ
ก็เลยโอนเงินให้กันไป สามหมื่นหกพัน บาท
ปรากฏอย่างที่บอกตอนพี่สาวจับสลากปุ๊บพี่สาวบอกเฮ้ยมันแปลกนะ
ของปลอมเนี่ยพอจับแล้วผิวมันเลื่อนผิดปกติ
เอาจริงถ้าเป็นของจริงน่ะจับแล้วผิวกระดาษจะหยาบด้าน
เลยตัดสินใจเอาลอตเตอรี่เนี่ยทั้งหมดนะคะไปให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ปรากฏเจ้าหน้าที่ยืนยันมาโอ้โหเป็นแม่ค้าเข่าแทบสุด
สลากทั้งหมดเป็นของปลอมค่ะ

เพราะในส่วนของสลากปลอมหนึ่งเล่ม
อย่างที่บอกว่าเธอขายเอาไว้ที่จังหวัดขอนแก่นนางสาวบี เนี่ย ฝั่งซ้าย ของพี่นี่คือ จริงเนาะ
มีลูกค้ามาซื้อไปเธอเลยขอประกาศตรงนี้เลยว่า
เธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจขายของปลอมให้นะ
ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อไปเธอจำไม่ได้หรอกใครซื้อไป
เอามาคืนเธอแล้วเธอยินดีที่จะคืนเงินให้ค่ะ
ส่วนทางพี่สาวเหตุเกิดที่กรุงเทพ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศค่ะ
แล้วตอนนี้ถามว่าติดต่อกลับไปหาคนขายสลากปลอมได้หรือเปล่า

ลูกสาวเขาก็ confirm กับเราว่ามันเป็นของจริงพี่
พ่อค้ามานานแล้ว มันไม่ใช่ของปลอม
เราก็แค่แค่คุยได้แค่นั้นนะคะ
ซึ่งตัวเราก็บอกว่างั้นให้พ่อโทรมายืนยันคอนเฟิร์มกับพี่
แต่ก็ไม่โทรกลับมาเลยอะค่ะ
คือคุณบีโทรกลับไป
ทางต้นทางคนที่ขายสลากให้เธอแต่ไม่ได้เจอคนขายจริง

ซึ่งลูกสาวก็ยืนยันว่าพ่อไม่ได้ขายลอตเตอรี่ปลอมแน่
ขายของจริงขายมานานแล้ว
เธอก็เลยยืนยันว่างั้นให้พ่อเนี่ยโทรมาคุย

คือทางพี่สาวไปที่สำนักงานสลากแล้วไง
แล้วเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าทั้งหมดมันปลอมมาดิ
แล้วชาวบ้านชาวช่องเขาจะรู้ได้ยังไงเนอะ

อย่างเราเองเนี่ยเราซื้อทุกงวดทุกงวดเนี่ย

ถ้าอย่างนั้น เพราะมันใส่ซองพลาสติกใสมา
เอาเข้ากระเป๋าเลย ถ้างั้นเชอรี่กับคุณก๊อฟและคุณผู้ชมคะ
ฟังขวัญให้ดีนะคะหลังจากมีข่าวนี้ออกไป
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาแนะนำ
แนะนำวิธีสังเกตแล้วนะคะ
เพื่อการตรวจสอบสลากจริงและสลากปลอม
มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ
โดยพันโทหนุนสันสนาคมค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เตือนตัวแทนจำหน่ายสลากและผู้ซื้อจองล่วงหน้า
ใช้ความระมัดระวังในการไปซื้อสลากจากบุคคลอื่น
จำหน่ายเฉพาะสลากที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานสลากเท่านั้น
การปลอมเป็นอย่างไรค่ะการปลอมเขาบอกมีการปลอม
ตรวจดูคุณผู้ชมดูตามภาพหน้าจอนะคะ
ตรวจดูคุณลักษณะทั่วไปของสลาก

รูปภาพขนาดตัวเลข
ขนาดของตัวอักษรและตรวจสอบคุณลักษณะพิเศษ
ทีมงานรบกวนเดี๋ยวขึ้นวินโดคุณก๊อฟด้วยนะคะ
เขากำลังกำการตรวจสลากของตัวเอง
เอาอย่างนี้คุณดูนะโชว์ให้คุณผู้ชมดู

แต่ดิฉันต้องการให้คุณดูตามที่ฉันจะเล่า
คุณผู้ชมคะความหนาความบางของกระดาษ
รูปแบบของสลากขนาดตัวเลข
ขนาดตัวอักษร และดูด้วยว่า ครับ
กระดาษที่ใช้พิมพ์สลากคุณดูมีลายน้ำไหม ของคุณถ้ามีลายน้ำอะแสดงว่าใช่ เขาบอกว่ามันต้องมีลาย มีมีมี ครับ
น้ำในเนื้อกระดาษส่องกับแสงไฟสีขาวส่อง
เขาบอกว่าเป็นรูปนกวายุพักในเนื้อกระดาษ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าไปส่องกับ ไฟสีม่วง แสง ยู วี คุณจะเห็นเป็นเส้นไหมพาดผ่านตัวเลขเขาบอกว่าถ้าเป็นการปลอมบางส่วนถ้าปลอมบางส่วนนะเขาจะใช้การวิธีลบเชอรี่ ลบแล้วเหมือนทำการตัดแปะคุณผู้ชม ใเห็นยัง อา โอ้ โอ้ จริงด้วยครับ อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ ช้วิธีการตัดแปะตัวเลขหรือข้อความ ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นการปลอมบางส่วนเขาจะไม่ได้ปลอมเพื่อขาย
แต่เขาจะปลอมเพื่อหลอกขึ้นเงิน อ่า

ใช่เขาจะปลอมเพื่อหลอกขึ้นเงิน
แต่การปลอมทั้งฉบับเป็นการปลอมเพื่อขาย
แต่ความเป็นจริงอะนะเวลาเราซื้อเนี่ยนะ
เราจะได้ซองพลาสติกใส่มาเราก็ไม่ได้ไปจับเนื้อสัมผัสว่า
มันมันสากไหมมันลื่นไหมหรือมันยังไงถูกไหม
ก็คงต้องแนะนำว่าเอาออกจากซองก่อน
แล้วก็ลองจับลองส่องดูซิว่ามันเป็นไปตามที่คุณขวัญแค่บอกไหม
ลองส่องกับแดดดูซิมันจะมีลายน้ำลายนกวายุพักอะไรหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ค่ะใช่แล้วคุณคะถ้าเกิดคุณทำปลอมนะคะมิจฉาชีพเหล่านี้
คุณคะคุณติดคุกนะคะคุณมีความผิดตามกฎหมายนะคะ
คุณอย่าทำนะคะ เออเนี่ยพออ่านข่าวนี้แล้วตกใจเลย
ตเตอรี่งวดนี้ไหมคะคุณก๊อฟ งวดล่าสุดนี่แหละครับ
ฉันกำลังดูอยู่ว่าเลขคุณซื้อเลขอะไร

ของจริงนะฮะนี่ของจริง ของจริงดูแล้วดูแล้วเช็คแล้วค่ะ เผื่อคุณผู้ชมดูแล้วก็อาจจะไปตามก็ได้งวดนี้นะ